ข่าวที่จะบอกต่อไปนี้เอาอายุป้าไปก่อนเลยละกัน
ป้าอายุห้าสิบเจ็ดปี แกเห็นงูหลามลงไปผสมพันธุ์ในอ่างมังกร
แกตกใจสุดขีดวิ่งหนีป่าราบโอ้โหคุณผู้ชมดูนะคะ
นี่แหละค่ะพอชาวบ้านรู้ปุ๊บมาเลยค่ะที่โอ่งมังกร
ไม่ได้มาดูงูหลามนะตีเลขกันก่อนเลยเห็นบอกว่าเห็นเป็นเลขเหมือนกันเลยนะ
พี่บุ๊คพี่เบิร์ต แล้วเตรียมที่จะเอาเลขที่เห็นเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่กันด้วยนะคะ ครับ
นี่ค่ะคุณป้าท่านนี้ที่ไปเจองูหลามลงไปผสมพันธุ์ในโอ่งมังกรเนี่ยนะคะ ครับ
ชื่อว่าคุณป้าบุญศรีแก่นทรัพย์ค่ะอยู่บ้านเลขที่สามสิบสองหมู่ที่สาม
ตำบลสารแดงอำเภอเมืองอ่างทองจ้านะจ๊ะแต่คราวนี้เป็นโอ่งมังกรนะจ๊ะ
แต่อยู่จังหวัดอ่างทองค่ะอุ้ยเลยนะ คือคุณป้าเนี่ยไปเจอขณะที่ออกไปที่สวนกอไผ่ข้างบ้าน
ชะโงกดูที่เนี่ยในโอ่งแห่งนี้แหละคือปกติเนี่ยป้าจะเก็บน้ำไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ
แต่ต้องตกใจสุดขีดน้ำไม่เจอเจอสิ่งนี้แทนค่ะครับงูหลามตัวใหญ่เคืองแบบนี้นะคะ
มันกำลังผสมพันธุ์กันแล้วก็มีท่าทีดุร้ายด้วย
แกตกใจรีบวิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านประสานกับเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงให้มาช่วยจับ
ตายแล้วตายแล้วดูสิ ฮะ นะคะพอกู้ภัยมาถึงส่องลงไปในโอ่งจ้ะ
พบงูหลามมันพันกันนัวเนียกันกลมดิ๊กแบบนี้นะคะแยกไม่ออกว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเลย

พี่เบิร์ตแยกออกไหมตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ไม่ทันแยกหรอกพี่ไปแล้วพี่ไปตั้งแต่รู้ข่าวแล้ว

แล้วคือใช้เวลาพักใหญ่สุดท้ายใช้เชือกคล้องคองูหลามตัวแรกนะคะ

แล้วก็ เอียงโอ่งให้ตะแคงลงไปแล้วนำงูหลามออกมา
แล้วอีกตัวหนึ่งก็ออกมาด้วยเนี่ยดูนะ
พบว่ามีขนาดใหญ่ยาวก่อนเลยนะ
ยาวสี่เมตรน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัมคาดว่าเป็นตัวเมีย
แล้วก็นำงูหลามตัวที่สองออกมา
ยาว สามจุดห้า เมตรน้ำหนักสามสิบกิโลกรัมคาดว่าเป็นตัวผู้
ขอบคุณคนเขียนสคริปต์นะอุตส่าห์แยกให้ด้วยว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะ
แล้วนำทั้งสองตัวใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ตรงนั้นก็ธรรมชาตินะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ก็ธรรมชาตินะ
ตรงไหนเนี่ยตรงที่พบงูอะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ชาวบ้านพอรู้ข่าวค่ะว่าเจองูหลามขนาดใหญ่อยู่ในโอ่งมังกรนะคะ
ก็ไม่พลาดที่จะมาดูแล้วก็ตีตัวเลขกันไปนะคะ
แต่จะบอกว่าโอ่งมังกรไม่ใช่บ้านที่จะมีเลขที่
โอ่งก็เลยไม่มีเลขที่ค่ะชาวบ้านเขาตีเองเป็นเลข
แต่โอ่งนะคุณจะเป็นโอ่งรับทรัพย์
สักพักหนึ่งโอ่งนี้จะขาวโพลนเลยมีแป้งทาโอ่งนะฮะ